เมื่อวานเพิ่งถามหาคนนี้ฮะคุณสันทนประยูณรัฐว่าหายไปไหน
นะครับปรากฏว่ายังยืนยันคำเดิมนะ
เขาบอกว่าตอนนี้ทำแบบลับอยู่ยังยืนยันคำเดิมว่าการเสียชีวิตของคุณตังโมเนี่ยนะฮะ
ไม่ใช่อุบัติเหตุแต่เป็นฆาตกรรมครับ
ก่อนหน้านี้นายสันทนประยุรัฐอดีตตำรวจสันติบาลนะครับ
เขาให้ข้อมูลกับตำรวจสภเมืองนนทบุรีเกี่ยวกับสาเหตุการเสียชีวิตของคุณแตงโม
เจ้าตัวเชื่อว่าคุณแตงโมไม่ได้ตกเรือแต่เป็นฆาตกรรม
จากนั้นนายสันทนะก็หายไปพักใหญ่เลยแหละ
เมื่อวานทีมข่าวไทยรัฐทีวีสอบถามไปที่ในสันทนะอีกครั้งนะครับ
รับคำตอบบอกว่าไม่ได้หายไปไหนยังรวบรวมหลักฐานอยู่อย่างเงียบ
ทุกช่องทางที่หาได้ยืนยันว่าไม่ได้ถอดใจนะ
และจะช่วยตามหาความจริงให้คุณแตงโม
นายสันทนายืนยันคำเดิมว่าการเสียชีวิตของคุณแตงโมเป็นฆาตกรรมฮะ
ทุกวันนี้ก็ไม่ได้เคย ไม่ได้เคยเห็นเลยว่าคดีมันจะไปในเรื่องของอุบัติเหตุมันยัง ผมยังไม่เคยไม่เคยเชื่อเลยว่ามันจะเป็นไปได้ผมก็ยังยืนยันผมถึงดำเนินการต่อเรื่องนี้ ส่วนการค้นหา
หลักฐานลับของนายสันทนะเนี่ยนะขณะนี้

คุณสันทนะบอกว่ามีพยานบุคคลที่เข้ามาให้เบาะแส
แต่ยังเปิดเผยอะไรไม่ได้ตอนนี้นะเพราะเกรงว่าจะไม่ได้รับความคุ้มครอง
อีกทั้งผลชนสูตรรอบสอง รู้สึกข้องใจรู้สึกสงสัยในลักษณะของบาดแผล
ส่วนตัวเขาเนี่ยส่วนตัวนายสันทนะเนี่ยมั่นใจว่ามีพิรุธแน่นอน
อีกทั้งบาดแผลบนตัวคุณแตงโมกับคนบนเรือเนี่ยนะครับ
ที่บางคนมีรอยขีดขวนบางคนเสื้อขาดเนี่ยนะฮะ
อันนี้เขายังคล่องใจรวมถึงตั้งข้อสังเกตว่า
เรือมันมีกี่ลำกันแน่นะเรือที่ยึดมาเนี่ยเป็นเรือเกิดเหตุหรือเปล่า
หรือเปลี่ยนลำหรือเปล่า มองว่าคดีนี้ไม่ใช่มีเพียงพยานห้าปากบนเรือเท่านั้น
ยังมีคนอื่นเกี่ยวข้องอีกครับ
วันนี้ก็ยังไม่ชัดเจนนะ ก็เขาบอกว่าตกน้ำเวลา สี่ทุ่มครึ่งถูกไหม
แล้วในจุดที่ตกก็เป็นจุดที่ เขตพื้นที่สพเมืองนนทบุรี
นั่นหมายความว่าอะไรคุณเชื่อแล้วไง พนักงานสอบสวนคุณเชื่อแล้ว
คุณไม่คุณไม่เคยทราบเลยเรือนี้เขาร่องอยู่แค่ในพื้นที่ตรงนั้นไหม
ไม่ใช่เขาร่องลอยเขาร่องเรือกันไปถึงไหน
จากปฐุมยันสะพานพระรามแปด มันผ่านอะไรมากมายหลายสถานที่
แล้วผมเองก็เลยระบุว่าคดีไม่ได้มีเพียงห้าปากบนเรือ
ยังมีบุคคลอื่นที่เกี่ยวข้อง
เรือเราก็ยังไม่ทราบทุกวันนี้ชัดเจนขนาดไหนว่าเรือมีลำเดียวใช่ไหม
แล้วลำที่เกิดเหตุไหมที่ส่งตรวจพิสูจน์ ก็ก็ยังตอบไม่ได้อีกนะ
แล้วแต่มันเป็นข้อพิรุธหลักนะ

อย่างที่ผมพอทราบมาเขาก็มีเรือสองลำ วันนี้ฮะ
วันนี้คุณสันทนาเตรียมจะไปยื่นหนังสือที่กองบัญชาการตำรวจนครบาล

คือคุณสันทนามองแบบนี้เอ้ยเรื่องนี้คุณจะมาบอกว่าให้ตำรวจนนทบุรีทำอย่างเดียวไม่ได้
ตำรวจนครบานทำไมคุณไม่ทำงานด้วยเหรอ
คุณสันทนาชี้แบบตำรวจบอกว่า
จุดตกน้ำของคุณแตงโมเนี่ยตามที่ห้าคนบนเรือบอกเนี่ย
มันเป็นท้องที่ของสพเมืองนนทบุรี

มองภาพกว้างสิบอกว่าก่อนเกิดเหตุมีการล่องเรือเนี่ย
ไปในพื้นที่ของตำรวจนครบานด้วย

ดังนั้นคดีนี้น่าจะเกี่ยวข้องกับท้องที่ของตำรวจนครบาลที่รับผิดชอบด้วยนะครับ